บัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตา
เมื่อลมพัดมาชื่นใจ
ถึงตอมหอมบินดมกลิ่นบั
ทั้งสองท่านนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้เห็นน้ำมันลดบ้างหรือยังฮะ

ยังใช่ไหมรอตั้งนานกะจะมาเก็บไหลบัวซะหน่อยรู้จักไหมฮะ

ไม่ไหวนะสิ เดี๋ยวกลัวจะว่ายน้ำไปไม่รอดฝั่ง
กะจะไปเก็บไหลบัวซะหน่อยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่า
เวลาน้ำมันลดลงเข้าสู่หน้าแรงเนี่ยนะครับก็จะมีดอกบัวแบบนี้แหละ
ดอกบัวก็เดี๋ยวไปเก็บถวายพระในในเดือนหน้ามาคะ
ไหลบัวเอามาทำอาหารกินก่อนเขาบอกอร่อยมากเดี๋ยวมาลอง่ ทำดูว่าอร่อยแค่ไหน ใชทำ
เดี๋ยวต้องรอก่อนเพราะว่ารอน้ำมันลดลงกว่านี้หน่อย
ปีนี้อย่างที่จะบอกไว้ว่าสำหรับเกษตรกรโดยเฉพาะภาคเหนือภาคกลาง
จะต้องเตรียมความพร้อมรับมือเรื่องของภัยแรง
เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยปกติเราจะมีข่าวเรื่องของน้ำท่วมอายุทยาน้ำท่วมแถวภาคกลาง
แถวนั้นแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำแถวภาคกลางเนี่ยไม่ไม่ท่วมนะครับ
พอน้ำไม่ท่วมแบบนี้ก็กลายเป็นว่าน้ำที่จะต้องเก็บสะสมไว้
เพื่อทำการเกษตรในฤดูการเกษตรปีนี้อาจจะมีความขัดสนหน่อย
ดังนั้นในช่วงนี้อาจจะต้องสำรองน้ำบริหารจัดการน้ำให้ดี
รับภัยแรงที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ส่วนอีสานปีนี้น้ำมาเยอะนะครับ
อย่างนั้นก็ใครที่อยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ตรวจสอบสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วย
แต่สำหรับใครที่จะวางแผนไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับไปสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นเนี่ยนะครับ
ได้เจอแน่นอนนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
เพราะว่าหลังจากช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับจะอุ่นขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในวันนี้
ที่อุ่นขึ้นวันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากปัจจัยก่อนหน้านี้ก็คือคลื่นกระแสลมครับที่เคลื่อนที่ผ่านบริเวณเมืองไทยของเรานั้นมีการขยับขึ้นไป
นี่คือเมื่อวานนี้นะครับจะสังเกตว่าภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศานี่คือพื้นราบนะครับ
แต่ถ้าหากวันนี้ภาคเหนือขึ้นเป็น สิบเก้า นะครับอีสานขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ด สิบแปด บ้าง จะสังเกตว่าอุ่นขึ้นจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าหากไปดูต่อในวันพรุ่งนี้นะครับอุณหภูมินั้นจะเย็นลงนะครับภาคเหนือก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นะครับภาคอีสานนะครับนี่คือวันอาทิตย์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียสนี่คืออุณหภูมิพื้นราบนะครับใครที่จะไปในบริเวณดังกล่าวภาคอีสานคงต้องเตรียมเครื่องแต่งกายให้อบอุ่นป้องกันความหนาว

ภาคใต้นะครับในช่วงแรกที่มีการแผ่ลงมาของกระแสลมฝนอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตอนกลางถึงตอนล่างส่วนคลื่นสีฟ้าๆครับส่วนใหญ่นั้นปกคลุมแถวหาดใหญ่ยะลานะครับลงมาจนถึงบริเวณทางตอนล่างของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะออกเดินเรือก็ต้องระวังอีกหนึ่งจุด

อุณหภูมิต่างกันแบบนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยโดยเฉพาะใครที่เจ็บป่วยมาจากการสูดดมฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครมาร่างกายนั้นอ่อนแอเป็นพิเศษใครจะออกเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้ก็ตรวจเช็คสภาพร่างกายเตรียมความพร้อมให้ดีเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงไปเจอกับร่างกายที่ไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่อาจจะเจ็บไข้
ป่วยกันง่ายขึ้นนะฮะ น้ำลดหรือยังฮะ